จะอยากจะเสิร์ฟอีกหนึ่งเมนูของชาวโคราชบ้านเราด้วยแหละนะคะ
กับการทำนางเล็ดน้ำแตงโมที่บ้านสำโรงเนี่ย
เขาทำกันเป็นล่ำเป็นสรรมีรายได้เดือนละครึ่งแสนเลยค่ะ
ไปดูไปดูกระบวนการทำเนี่ยเห็นไหม
ใจกันมารวมกลุ่มทำขนมนางเล็ดส่งขายให้กับลูกค้ารายได้ดีดี และแตงโมนี่แหละค่ะ อันนี้แตงโม
เป็นหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้สีสวยแล้วก็รสชาติหวาน
ฉ่ำจากธรรมชาติและมันเป็นความพิเศษของที่นี่
วิธีการก็คือหั่นแตงโมสดนี่นะครับ
หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ผสมลงไปในเครื่องปั่น

กระเทียมนี่ก็จะเพิ่มรสชาติความเผ็ดซ่า

นอกจากนี้ยังมีเกลือแช่ในข้าวสารเหนียวก่อนที่จะนำไปนึ่ง

มันจะทำให้แผ่นข้าวเหนียวเนี่ยฟูกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอม
อ่าพอออกมาแล้วปุ๊บจะได้น้ำสีแดงแบบนี้เห็นไหม
แล้วก็เอามาโรยใส่ข้าวคลุกกันไป
ไปถามคุณติ๋มยอดสำโรงอายุห้าสิบปีนะคะ
คุณติ๋มบอกว่าเนี่ยเป็นสูตรที่คุณแม่นำมาสอน
สอนตั้งแต่เริ่มต้นทำเลยค่ะ
เป็นสูตรดั้งเดิมของชุมชนนะคะ

และปัจจุบันนี้นะได้รับความนิยมมากค่ะ
มีออเดอร์สั่งซื้อกันเยอะเลย
คุณติ๋มบอกอย่างนี้ต้องรวมกลุ่มกันแล้วแหละ
เพื่อช่วยกันทำขนมนางเล็ดส่งขาย
ให้มันทันกับความต้องการของลูกค้านะคะ
และบอกว่าความพิเศษหรือเอกลักษณ์ของที่นี่

ข้อดีคือมันจะทำให้แผ่นขนมเนี่ยกรอบ
แล้วก็หอมหวานอยู่ได้นาน
เราจึงได้ยินบ่อยนะคะว่าเป็นขนมนางเล็ดน้ำแตงโม
คุณติ๋มบอกนะตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาหลายออเดอร์มาก
สมาชิกที่ช่วยกันทำตอนนี้ก็เกือบสามสิบคน
สามารถสร้างรายได้ได้เดือนละไม่น้อยกว่า
ไม่น้อยกว่าหกหมื่นบาท
แล้วมีคนออเดอร์มาแบบนี้นะคะ

เดือนละไม่น้อยกว่าสองหมื่นแผ่น
เป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคุณชิสา ของชอบเลยอะ แล้วก็โรยน้ำตาลเคี่ยวไปโอ้โหตอนนี้คุณติ๋มบอกเป็นรายได้หลักของครอบครัวแล้วนะคะ
นี่เหมือนเหมือนไลฟ์แผ่นซีดีเลยนะ มีมีรวมฮิตเพลงยุคเก้า
คุณเนี่ยนะย้อนวัยไปยุคที่เขายัง

ดิฉันเกิดมาก็ยุคสตรีมมิ่งเลย

คุณสุภัสรา ดิฉันต้องนั่งอยู่นี่สักพักใหญ่ๆค่ะ
ผมจะบอกให้ว่าในรุ่นพวกเราเนี่ยคุณเนี่ยทันผมที่สุดแล้ว

แต่ว่าจะเป็นคนยุคไหนรุ่นไหนก็เคยกินแน่นอน

ยังไม่เคยลองก็ไปหาสั่งซื้อเอา
เขาขายอยู่ที่บ้านสำโรงจังหวัดนครศรีนครราชศรีมานะคะเออ
แต่ว่าพอดูข่าวนี้ไปนะคือตอนแรกเนี่ยได้ยินคำว่า
นางเล็ดใช่ไหมคะนางเล็ดข้าวแต่นน้ำแตงโม
เข้าใจว่าน้ำแตงโมเอามาคลุกกับน้ำราด
อ้าวไม่ใช่ อยู่ในข้าว มันซึมอยู่ในข้าวแล้ว
การคุณนี่ให้ความรู้กับประชาชนมากเลยต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ให้บ้างไม่ให้บ้างแล้วแต่